แต่ว่ามีเรื่องของการฉีดวัคซีนเกิดขึ้นเมื่อวานนี้แล้วเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์
มีคำถามมีอะไรกันมากมาย
ก็คือการที่ดาราเขาไปฉีดวัคซีนกันเมื่อวานี้
เมื่อวานนี้แฮชแท็กชื่อของคุณชมพู่อาริยาอันดับหนึ่งในทวิตเตอร์นะจ๊ะ

เมื่อวานนี้ต้องบอกว่าดาราแถวหน้าของประเทศไทยไปฉีดวัคซีนเนี่ย

โดยคุณชมพู่ระบุว่าได้ศึกษาข้อมูลมาแล้ว
และตัดสินใจเข้ารับการฉีดวัคซีนครั้งนี้
โดยเธอฉีดวัคซีนเพราะมีเจ้าหน้าที่มาตั้งโต๊ะ
ฉีดที่วัดมหาทัยซอยร่วมฤดี
โซนแถวบ้านเธอคือเป็นพื้นที่เสี่ยงไง
เธอบอกเธอไม่ลังเลหรอกถ้ามาแบบนี้เธอมาเลย
เนื่องจากเป็นห่วงคนในบ้านแล้วก็ยังวางแผนจะตั้งคันด้วย
จึงอยากจะมีภูมิคุ้มกันให้มากที่สุด
แล้วก็ยังได้รีวิวการฉีดวัคซีนว่า
ประสิทธิภาพแต่ละตัวไม่เหมือนกันแต่สรุปว่า
แต่ละยี่ห้อเก็บข้อมูลของตัวเอง
ต่างสถานที่ต่างเวลาในระยะเวลาการระบาดไม่เท่ากัน
เปรียบเทียบประสิทธิภาพแต่ละยี่ห้อได้ยาก
สำหรับเธอวัคซีนที่ดีที่สุดคือวัคซีนที่ฉีดได้เร็วที่สุด
ผลข้างเคียงขึ้นอยู่กับการตอบสนองของแต่ละคน
เธอเชื่อว่าการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยนะฮะ
แล้วเสียชีวิตเนี่ยมันสูงกว่าการที่จะเสียชีวิต
จากผลข้างเคียงของวัคซีนแน่นอนเธอบอกแบบนั้น
สำหรับเธอไปฉีดเมื่อวันอาทิตย์ที่เก้าพฤษภาคมนะฮะ
ไม่มีผลข้างเคียงทุกอย่างเป็นปกติดีแน่นอนครับ
ของทวิตเตอร์ทันทีส่วนใหญ่มีความเห็นขัดแย้ง
กับคุณชมพู่ครับโดยมองแบบนี้บอกว่าสิ่งที่ดาราสาวโพสต์
ยิ่งย้ำว่ารัฐบาลไม่มีทางเลือกให้ประชาชน
ในการเลือกฉีดวัคซีน รัฐบาลยัดเยียดวัคซีน
คุณภาพต่ำให้คนไทยอันนี้เป็นความเห็นนะฮะ
รัฐบาลดีเรามีสิทธิเลือกวัคซีนแน่นอน
และอีกมากมายความหลายความเห็นเลยนะฮะที่เราพูดมานี่เป็นแค่เพียงตัวอย่างเท่านั้น

คือดาราเนี่ยรับงานหรือเปล่า

แห่มาโปรโมทซีโนแวคหรือเปล่า

กลุ่มดาราที่คนติดตามเยอะมากเนี่ยนะคะ
มารีวิวการฉีดวัคซีนชิโนแวคนะฮะ

คนใช่ ค่ะ แล้วเช็คอินที่เดียวกัน

ส่วนหนึ่งมันเป็นเรื่องของเขา

แต่ส่วนเรื่องของการสร้าง

ผมเชื่อว่ามีส่วนอยู่ด้วย
มีส่วนอยู่ด้วยนะฮะอันนี้ส่วนตัวผมนะ

ยังมีดารานางแบบสาวคุณบีน้ำทิพย์นะฮะ

ส่วนตัวบีเลือกแฮชแท็ก
ขอให้กำลังใจทีมแพทย์พยาบาลทุกคนด้วยครับ
หลายคนตั้งคำถามไปที่คุณบีน
ว่าคุณบีน้ำทิพย์นะคะว่า

เลือกได้แล้วเหรอใช่ไหมคะคือมันมีสองชนิดให้เลือก
ก็มันมีแค่ตัวเดียวอะ เออ เออนี่คือเลือกแล้วเหรอ ค่ะ ครับ อ้าว
คุณหนิงปณิตาบ้างโพสต์ภาพคู่กับนางเอกวิกหมอชิด
คุณมุกดานรินรักนะครับเขียนข้อความว่าไปฉีดวัคซีนตามนัดหลังลงทะเบียนในระบบของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์
คุณผู้ชมส่งข้อความมาถามว่าอะไรนะเมื่อกี้แหมมันเลื่อนเร็วเหลือเกินขอบคุณคุณผู้ชมมาก
ส่งข้อความมาเยอะประมาณว่าคือดาราเขาไปทำยังไงถึงเขาได้ฉีดอะ
นั่นสิ อันนี้หลายคนถามอันนี้หลายคนถาม ประมาณนี้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ครับ
โพสต์ในการเชิญชวนศิลปินดารานักแสดงและครอบครัวให้นำร่องการฉีดวัคซีนเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน
อืม และร่วมรณรงค์ให้ทุกคนฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่นะฮะ
ให้มีการยุติการระบาดของนะฮะทางนี้ครับราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยนะครับ
เขามีแอปออกมา อ๋อประมาณว่าดาราเนี่ยเป็นคนของสังคม
ถ้าเกิดว่าดาราฉีดไปแล้วแล้วก็มาโพสต์แบบนี้เรียกความเชื่อมั่นได้ เป็นตัวอย่างที่ดี
เข้าใจเจตนาว่าเขาน่าจะคิดแบบที่ปุ้ยบอก
แต่แต่อีกมุมหนึ่งก็น่าคิดนะคะ
ถ้าวัคซีนดีมีคุณภาพโดยที่ไม่ได้มีข้อกังขาอะไรนะ
มันคล้ายกับอารมณ์ที่ว่าคนจะรักยืนเฉยเขาก็รัก
ถ้าคุณภาพวัคซีนดี ยังไงคนก็ฉีดถูกไหมคะ
คือในมุมของการทำประชาสัมพันธ์เนี่ยนะถ้าจะทำเรื่องนี้นะ
มันต้องเชิญชวนดารามาลงทะเบียนก่อน แล้วก็จะฉีดวัคซีนก็ว่ากันไป
ทั้งนี้เนี่ยเดือนมิถุนายนนะครับจะมีวัคซีนล็อตใหม่เข้ามานะครับ
ทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับก็เตรียมจุดฉีดวัคซีน
ให้ประชาชนเจ็ดวันเลยนะฮะตั้งใจจะฉีดให้ได้ สามถึงสี่พัน คนนะครับ
แล้วก็เตรียมระบบการเชื่อมโยงข้อมูลกับส่วนกลางเพื่อสะดวก
เขาบอกว่านี่ดารานี่คุณอ้ำใช่ไหมเนี่ย
คุณอ้ำคือเป็นการทดลองระบบกับศิลปินดาราที่ลงทะเบียน
มาเป็นกลุ่มที่ฉีดวัคซีนก่อนแต่ไม่ได้ลงหมอพร้อมนะ
ลงของราชวิทยาลัยจุฬาพรเขานะฮะ อันนี้ลงแยก
ถ้าใครลงแล้วเนี่ยถ้าถึงวันมีวัคซีน